พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ทางภาคใต้นะครับหลังจากมีกลุ่มคนร้ายเข้าไปก่อเหตุกระหน่ำยิงพระสงฆ์ในวัดโคโกที่จังหวัดนราธิวาสนะฮะจนทำให้พระสงฆ์นั้นมรณภาพไป
โดยเมื่อวานนี้เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกา
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิลาลงกรบริณฑราเทพยาวรางกูล
ทรงพระกรุณาโปรดก้าวโปรดกระหม่อมให้นายธรรมรงคงวัดใหม่
รองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญพวงมาลาหลวง
และพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้า
ไปวางที่หน้าหีบศพพระครูประโชธรัตนานุรักษ์เจ้าอาวาสวัดรัตนานุภาพ
และเจ้าคณะอำเภอสุงัยปาดีและพระสมุอัธพรขุนอำภัย
ซึ่งมรณภาพจากเหตุการณ์คนร้ายใช้วุฒิปืนเข้าไป
กระหน่ำยิงใส่พระสงฆ์คืนวันที่ สิบแปด มกราคมที่ผ่านมาที่วัดโคโกนะครับ
พร้อมกันนี้พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเก้าโปรดกระหม่อมให้
รองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญพวงมาลาพระราชทาน
และพวงมาลาประธานวางที่หน้าหีบศพในครั้งนี้ด้วย
นอกจากนี้สมเด็จพระอริยวงศาขตยานสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก
รัตนานุรักษ์เจ้าอาวาสวัดรัตนานุภาพ
พร้อมกับรับสั่งประธานกำลังใจแก่พระพิสุขสามเณรในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
ในการบำเพ็ญศาสนกิจเพื่อความมั่นคงแห่งพระบวรพระพุทธศาสนา
ขณะเดียวกันสำนักจุฬามราชมนตรีได้ออกแถลงการประนามการกระทำอันโหดเยี่ยม
ไม่ว่าจะเป็นเด็กสตรีผู้สูงวัยและผู้นำศาสนาเป็นการกระทำ
กับหลักธรรมคำสอนของทุกศาสนาอย่างร้ายแรง ถือเป็นบาป
ที่พระผู้เป็นเจ้าจะลงโทษผู้กระทำผิดพร้อมกับเรียกร้องให้ผู้ก่อเหตุความรุนแรง
ในพื้นที่จังหวัดชะแดนภาคใต้ยุติการทำร้ายและสังหารประชาชนผู้บริสุทธิ์
และผู้นำศาสนา ในทุกภาคส่วนต้องช่วยกันป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ต่อผู้บริสุทธิ์
และให้รัฐบาลเร่งดำเนินการจับกุมผู้กระทำผิดและฟื้นฟูกระบวนการสันติภาพเพื่อยุติความรุนแรงนะครับ
ส่วนเพจที่ชื่อว่าเพจพลังใจถึงชายแดนใต้ได้มีการออกมาเปิดเผยคำเล่าจากหลวงพ่อแดง
พระสงฆ์ที่ได้รับบาดเจ็บซึ่งอาการล่าสุดนั้นปลอดภัยแล้ว
ท่านได้เล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบอกว่าคนร้ายนั้นมากันหกคนคาดว่าน่าจะไม่ถึงสิบคนตามที่เป็นข่าว
โดยเดินมาจากป่าเป็นป่ายางหลังวัด ระหว่างนั้นพระครูประโชธนั้น หรือท่านสว่างเจ้าอาวาสวัดเนี่ย
หันไปพูดคุยกับหลวงพ่อแดงบอกว่าพวกนี้มาอีกแล้วมาเงียบแบบนี้ประจำ
พอเจ้าอาวาสพูดจบพูดจบประโยคนี้ปุ๊บคนร้ายยิงใส่ทันทีครับ ค่ะ
โดยกระสุนโดนเจ้าอาวาสและผู้ช่วยเจ้าอาวาสมรณภาพในที่เกิดเหตุทันที ส่วนหลวงพ่อแดงนั่งอยู่ด้วยเนี่ยถูกยิงที่หัวไหล่ซ้ายและก็นิ้วเท้าข้างซ้ายก็บาดเจ็บ จากนั้นคนร้ายไปที่จุดที่สองไปเคาะประตูกุฏิแล้วยิงใส่พระในกุฏิอีกหนึ่งรูป โดยคนร้ายยังยิงเข้าไปทุกกุฏินะฮะไม่เว้นแต่พระที่นอนป่วยอยู่ก็ยังยิงเข้าไปที่กุฏิด้วย
แต่ว่าโชคดีกระสุนไม่ถูกพระ
หลังก่อเหตุคนร้ายก็เดินเข้าป่ายางแล้วก็

และพุทธศาสนิกชนที่รัก
รอรับร่างของเจ้าอาวาสและผู้ช่วยเจ้าอาวาสท่ามกลางบรรยากาศที่สุดสลดเลยนะครับ
ชาวบ้านร้องไห้มระงมทั่ววัดเลยพอรถกู้ภัยเคลื่อนเข้าไปถึง
ทุกคนต่างยกมือขึ้นมาไหว้ครับแล้วก็เฝ้าดูพิธีการเคลื่อนศพด้วยน้ำตานองหน้า

ซึ่งก็มีประชาชนชาวไทยพุทธประมาณ สี่พัน กว่าคน
รวมทั้งพระสงฆ์ทั้งในพื้นที่ภาคใต้
แล้วก็พระสงฆ์เดินทางมาจากประเทศมาเลเซียอีกกว่าสามร้อยรูป
ได้เดินทางไปร่วมกันขอขมากรรมและส่งน้ำศพ
ไว้อะไรแก่พระทั้งสองรูปเป็นครั้งสุดท้าย
ท่ามกลางบรรยากาศที่เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
แล้วก็มีชาวบ้านครับที่อยู่ในพื้นที่บริเวณบ้านโคโก
ได้ให้ญาติโยมจากพื้นที่อื่นส่งน้ำศพก่อน
แล้วก็ให้คนต่างพื้นที่รีบเดินทางกลับ
เพราะเกรงว่าถ้ามืดแล้วจะไม่ปลอดภัย
หลังจากนั้นชาวบ้านในพื้นที่ก็ส่งน้ำศพต่อไป
อันนี้เป็นความร่วมมือกันระหว่างชาวบ้านในพื้นที่ด้วยกัน
สำหรับพระครูประโชธนั้นเนี่ยไม่เพียงแค่คนในพื้นที่ที่เลื่อมสายศรัทธาเท่านั้นครับ
แต่ว่ายังเป็นที่เคารพสัทธาโดยทั่วไป
ซึ่งในเพจวัดป่าได้มีการโพสต์
ท่านเป็นพระนักพัฒนา
ไม่เน้นปลูกเสกของขังแต่เน้นการอบรมสั่งสอนเรื่องของพระธรรม
การปลูกต้นไม้ให้ร่มรื่นเพื่อเป็นสถานที่อบรมธรรมะ
ก่อนหน้านี้เคยมีคนถามว่าทำไมพระครูไม่ย้ายออกจากพื้นที่นี้ซะมันเสี่ยง
พระครูตอบว่าผมไม่หนีผมถือว่าตรงนั้นเป็นแผ่นดินไทย
ปู่ย่าตายายผมเป็นคนพุทธเป็นคนพุทธนะฮะเกิดตรงนี้ขอตายตรงนี้
แล้วท่านเขียนแล้วก็ตอบไปว่าถ้าไม่ตายไม่ขอเลิกทำความดี
แม่ทัพภาคที่สี่บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นการสร้างสถานการณ์
เพื่อให้คนในพื้นที่เข้าใจไขว้เขวแล้วก็เป็นการย้ำเตือนคนในพื้นที่
อย่าไปตกหลุมพางคนร้ายที่จะเสี่ยมให้แตกแยกกันระหว่างไทยพุทธกับไทยมุสลิมนะครับ
ซึ่งเราอยู่ร่วมกันเป็นร้อยปีอย่างมีความสุข หรือที่เขาเรียกสังคมพาหุวัฒนธรรมนั่นเองนะครับเขาพยายามนะเช่น มีการยิงโต้อิหม่ามนะครับแต่ก็ยิงพระให้เกิดความแตกแยกว่านี่นะครับ
มาเป็นการที่ การขัดแย้งกันในทางศาสนา
จริงๆท่านเชื่อไหมครับ เมื่อคืนพระที่บาดเจ็บบนกุฏินะครับ
พี่น้องอสซึ่งเป็นมุสลิมทั้งสี่ท่านเนี่ย อุ้มร่างขึ้นโชคเลือดนะครับ
ไปโรงพยาบาลนั่นคือเป็นสิ่งที่ไม่สามารถทำลายตรงนี้ได้
ผมเชื่อมั่นตัวนั้นครับก็อย่าไปหลงกลอุบายของตัวนี้
หลายพื้นที่งดออกบินทบาทนะครับหลังจากเกิดเหตุการณ์สะเทือนขวัญขึ้นมา
เพราะว่าท่านก็กลัวกลัวจะโดนเป้าแล้วก็ถูกยิงเข้าไปอีกนะครับ
โดยชาวบ้านก็นำอาหารไปใส่บาทให้พระท่านถึงในวัดเลยครับ
ขณะที่ผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจปัตตานีก็สั่งการให้ทุกหน่วยงานนั้นเข้าไปดูแลความปลอดภัยภายในวัดด้วย
และชาวชุมชนชาวไทยพุทธก็ให้ช่วยกันดูแลอย่างเข้มงวดนะครับ
เป็นการป้องกันการตอบโต้ทุกรูปแบบ
เนื่องจากว่าก็มีรายงานจากหน่วยความมั่นคงบอกว่าแกนนำหลายคนในพื้นที่ตอนนี้
ระดมแนวร่วมเตรียมพร้อมก่อเหตุอีกในช่วงกลางคืน
โอ้โหตอนนี้ทุกคนหวาดภาวะกันมาก

ร่วมเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวภาคใต้รวมทั้งพระสงฆ์ด้วย
นะครับขอให้ทุกคนปลอดภัยด้วยนะครับ